พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระอัจฉริยภาพในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอยู่แล้วนะคะ
ซึ่งเป็นเรื่องของการช่วยเหลือดูแลปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน
แต่ในเรื่องนอกจากเรื่องน้ำแล้วการผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำ
พระองค์ก็ทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรด้วยค่ะ
เราไปติดตามจากรายงานเรื่องโรงไฟฟ้าของพ่อกันค่ะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินทรงไปเปิดโรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านยาง
ที่ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่
โรงไฟฟ้าตามแนวพระราชดำริแห่งแรกของประเทศ
ก็เริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ พระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงมีพระราชดำรินะครับ
ที่จะจัดสร้าง โรงงานหลวงนะครับอาหารสำเร็จรูปที่หนึ่งนะครับ
เพื่อรองรับผลผลิตทางการเกษตรจากโครงการหลวง
แล้วก็ผลผลิต จากทางการเกษตรจากชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงนะครับ
และในขณะนั้นในพื้นที่นะครับยังไม่มีไฟฟ้าใช้
ซึ่งจากการที่พระองค์ทรงเสด็จทรงงานนะครับก็ได้ทราบว่าบริเวณในพื้นที่นะครับ
มีแหล่งน้ำที่มีน้ำไหลอยู่ตลอดปีนะครับ
ซึ่งสามารถที่จะนำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับ
จึงได้พระราชทานแนวพระราชดำรินะครับ
ให้จัดสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็กนะครับ
เพื่อนำไฟฟ้ามาป้อนให้กับโรงงานหลวง
ก็ในส่วนของโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่หนึ่งฝางนะคะ ก็
เป็นโครงการตามพระราชดำรินะคะ
เพื่อในการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่นะคะ
เพาะปลูกพืช ผักผลไม้เมืองหนาว
เพื่อทดแทนการปลูกฝิ่นและก็การทำไร่เลื่อนลอย
เริ่มครั้งแรกเนี่ยค่ะ มีการเพาะปลูกพืชแล้วก็ ผลผลิตที่ได้
ก็เกิดปัญหา ราคาตกต่ำนะคะ
จึงดำริในการสร้างโรงงานหลวงขึ้นมา
เพื่อเป็นแหล่งรองรับผลผลิตที่ล้นตลาดเหล่านั้น
เบื้องต้นนะคะเริ่มแรกก็ได้จากโรงไฟฟ้าพระราชทานที่
ซึ่งตั้งอยู่เหนือเหนือขึ้นไปจากโรงงาน
ครั้งแรกก็จะมา สนับสนุนในเรื่องของเครื่องจักร
ซึ่งสมัยนั้นก็ยังเป็นเครื่องจักรเล็กๆนะคะไม่ไม่ใหญ่มากนะคะก็
พวกมอเตอร์ต่างๆ แล้วก็มีแสงสว่างที่ใช้ในโรงงาน
ธนพรตาพัฒนาวรกุล เป็นหนึ่งในเกษตรกร
ที่ได้รับการส่งเสริมจากโรงงานหลวง
สืบทอดสวนลิ้นจี่มาจากบรรพบุรุษ
ที่อพยพมาจากเมืองจีน

พอดี พระองค์ท่านเสด็จไปเห็น
ท่านก็ เอาเนี่ยค่ะเริ่มแรกเลยก็ เอาลิ้นจี่ต้นลิ้นจี่ไปแจกให้นะคะ

พอสักผ่านไป สองสาม ปีก็ได้ได้ผลผลิตนะคะ
ก็จากไม่กี่ต้น นะคะแล้วก็ชาวบ้านก็ขยายพันธุ์กันเอง

จนทุกวันนี้ก็เต็มเต็มเนี่ยค่ะ
เพราะทุกวันนี้ชีวิตที่ดีขึ้น

ท่านไม่แยกแยะแล้วก็ไม่แบ่งชนชั้นนะคะ
ถ้าที่ไหนลำบากท่านก็แบบ
เข้าไปให้ความช่วยเหลือ
นอกจากโรงไฟฟ้าบ้านยางที่อำเภอฝางแล้ว
บนดอยอินทนนท์ที่อำเภอจอมทอง

ก็ถูกนำมาผลิตไฟฟ้าเช่นกัน
โรงไฟฟ้าแห่งนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพัน
และเริ่มจ่ายกระแสไฟฟ้าในปี สองพันห้า
ไฟฟ้าที่ผลิตได้จะส่งไปสนับสนุนโครงการหลวงอินทนนท์

เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตชาวไทยภูเขาในพื้นที่
เช่นเดียวกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านยาง
นั้นพระองค์ท่านเองก็จะสนใจเรื่องไฟฟ้าแบบเล็กๆ
เช่นพลังน้ำนะพลังงานทดแทนทั้งหลาย
เพราะเรื่องใหญ่ๆเนี่ย หน่วยงานต่างๆก็ทำแต่เรื่องใหญ่ๆ
แต่พระองค์ท่านจะให้ความสนใจเรื่องเล็กๆ
เรื่องเล็กๆที่จะเป็นประโยชน์กับชุมชนในพื้นที่นั้นจริงๆ
เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนและโรงไฟฟ้าพลังน้ำ

เป็นอีกหนึ่งโครงการพระราชดำริ
ที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนในพื้นที่
ทดแทนฝ่ายเดิมที่ชาวบ้านทำขึ้น
แต่เสียหายไปเพราะถูกน้ำป่าไหลหลาก
ถึง รัษฎรที่ขอความช่วยเหลือ
ถวายรายงาน พระองค์ท่านว่า
เปรียบเทียบผลประโยชน์ที่จะได้
ระหว่างการก่อสร้างฝายทดแทนของเดิม
กับการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่เก็บกักน้ำเนี่ย

ว่าโครงการประเภทไหน ที่อำนวยประโยชน์กับประชาชนมากกว่า
ก็สร้างโครงการประเภทนั้น
ก็เลยเป็นที่มาของโครงการพระราชดำริ
ก็รวมแล้วพื้นที่ทางด้านชลประทานที่ใช้น้ำจากเขื่อนเนี่ยก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน ไร่นะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้เขื่อนเนี่ยก็ สามหมื่นไร่แล้ว
ที่เหลือก็ ไปตอนล่างๆไปนะครับ
ไปตอนล่างก็ได้รับน้ำจากส่วนนี้
นะครับแล้วก็ ทางด้านผลิตไฟฟ้าก็เป็น เป็นเรื่องที่รองลงมานะครับ
ที่ผมบอกตอนต้นว่าผลิตได้ปีนึงก็ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ล้านหน่วย
เพราะว่า น้ำที่ปล่อยลงไปเนี่ยก่อนที่จะ ลงลงไปเนี่ยต้องผ่านเครื่องก่อน
เพราะเพียงแต่ว่าเราเอาเครื่องไปไปตั้งขวางไว้เท่านั้นเอง
งั้นเวลาเขาปล่อยน้ำไป ให้เกษตรกรใช้เนี่ยก็ผ่านเครื่อง
เครื่องก็ผลิตไฟมาโดยที่น้ำไม่ได้สูญหายไปไหน
ก็ยังไปถึงชาวบ้านทุก เม็ดทุกหยดนะครับ
แม้ปัจจุบันโรงงานหลวงจะไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านยางแล้ว
แต่โรงไฟฟ้าแห่งนี้ก็ยังเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าป้อนเข้าสู่ระบบ
แม้ปัจจุบันจะกลายสภาพเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว
แต่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ยังมีชีวิต
เช่นเดียวกับบัญญัติหอมมา อดีตหัวหน้าโรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านยาง ที่ผูกพันกับโรงไฟฟ้าแห่งนี้
เพราะร่วมทำงานมาตั้งแต่สำรวจความเป็นไปได้ของโครงการ
จนบัดนี้เกษียณอายุงานไปแล้ว หก ปี
ตลอดนะ ครับ ผมขึ้นมาดูถ้ามีปัญหาผมก็ขึ้นมาดูผมมีเวลาว่างผมก็แวะเวียนมาดูปลายวินนี้มือจะหมุน
แลช่วยน้องๆเขา ดูแม้แต่เข้ามาซ่อมเครื่องนั้นนั้นผมก็ยัง
มาดูอยู่ คอยบอกเด็กรุ่นหลังๆคือจิตสำนึกถ้าเราไม่มีโรงนี้เราก็ไม่มีชีวิตที่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็พอเพียงแล้วสำหรับเราที่ท่าน
ถึงท่านจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย หรือจิตสำนึกของคน
ให้เจริญรุ่งเรืองผมอยากให้ดูแลให้ดีที่สุด
แล้วก็สืบสารงานของท่านให้ดี

เป็นโรงต้นแบบพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็ก

ความเป็นอยู่ความเจริญรุ่งเรืองได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน